อันสารของยายเนี่ยอายุ๑๕ปีจริง

วันนั้นน้องไปกินหมูทะกับเพื่อน
พอไปกินหมูทะกลับบ้านปั๊บยายดุ
น้องไม่ได้จะคิดฆ่าตัวตายนะคุณผู้ชม
แต่น้องวิ่งออกไปตรงถนนค่ะ
เฮ้ยรถรถ เฮ้ยไปไปไปไป

โอ้โหนะครับน้องนะครับ
จับเลยจับเลยจับจับตัวจับตัวน้องหน่อยแล้ว

โอ้นะครับเอาจับจับที่รถแล้วเร็วไม่ไม่ไม่ต้องทำร้ายน้อง

เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถไม่ต้องทำร้ายน้องอย่าทำร้ายน้อง

น้องขึ้นรถเลยอะเอาน้องขึ้นรถดีกว่า

ยายดุแล้ววิ่งออกมาตรงถนนแบบนี้
แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่น้อยใจยายอย่างเดียว

คือ เดี๋ยวแล้วใครเอาให้กิน
ก็ที่กินกับเพื่อนนี่แหละ
แล้วไม่เคยเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้น้องเกือบจะโดนมอเตอร์ไซค์ชนแล้ว

ที่เข้าไปห้ามนั่นน่ะทั้งแม่ทั้งป้านะ

ยกตัวน้องเหรอลากตัวน้องเหรอ

นี่เกิดขึ้นเมื่อสามทุ่มนะคะ
ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง

ก่อนที่เราจะไปคุยกับพ่อแม่น้องนะ

ผอโรงเรียนผอบงกชธรเพิกนินเนี่ยบอกว่าไงรู้ไหม

กินหมูกระทะแล้วชวนกันไง

เอาเหล้าขาวผสมน้ำอัดลมมา

โดนยายด่าอีกเอาทำไงอะน้อย

คุยทำความเข้าใจเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับผู้ปกครองคุยกันแล้ว แล้วถามผอขาผอบงกชธรขาน้องในคลิปเนี่ยคือจริงๆน้องเขามีพฤติกรรมยังไงเหรอคะเขาดื่มอะไรแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า ครับ
พอบอกว่าไม่เลยเด็กคนนี้นะเป็นเด็กเรียบร้อยรับผิดชอบงานดีเลยแหละ
ไม่เคยมีพฤติกรรมเสียหายอะไรเลยแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพิ่งเกิดเป็นครั้งแรก
ทีนี้ทางผู้ปกครองของน้องบอกว่าคืนวันนั้นน่ะป้าของเด็กโทรมาบอกไงว่าเนี่ย โทรมาบอกแม่นะ
โทรมาบอกว่าเนี่ยดูสิลูกเธอเนี่ยทะเลาะกับยายแล้วหนีออกจากบ้านไปแล้ว
ป้าก็เลยรีบตามมากับแม่พอมาถึงก็เลยเจอเหตุการณ์ตามในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ
แม่ยังบอกเลยนะว่าลูกสาวแม่ไม่เคยออกจากบ้านตอนกลางคืนไม่เคยมีพฤติกรรมก้าวร้าวไม่เคยดื่มเหล้าด้วย
นี่เป็นครั้งแรกแต่คือโหนึกออกเลยอารมณ์เวลาอยู่กับเพื่อน
แล้ววัยสิบห้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้ชายพ่อแม่ก็จะกังวลเรื่องยาเสพติดเรื่องบุหรี่ถูกไหม
อยากรู้อยากลองเด็กผู้หญิงจริงแม่พ่อแม่ก็จะกังวลเรื่องตบตีกันเรื่องผู้ชาย
แต่เนี่ยค่ะคืออยู่กับเพื่อนอะ นิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยเธอเอาหน่อยดิ เธอไม่ใจว่ะ
คนอื่นเขากินกันหมด โอ้ยน้ำแข็งเธอไม่ใจอย่างนี้เธอออกจากกลุ่มเราไปเลยป่ะ
ลองให้รู้แค่นิดเดียวไม่เห็นจะเป็นไรเลยอยู่กันตั้งหลายคนอย่างนี้
ถ้าไปกินหมูทะกันอย่างเดียวนะพี่ว่าไม่มีเหตุการณ์แบบนี้
นี่แหละพอยายด่ายายดุก็เสริมแรงเมาเข้าไปด้วย
คือพอกินหมูกระทะถ้าเกิดไปกินที่ร้านร้านต้องแบบต้องดูด้วยนะ
ต้องดูด้วยว่า เด็กอายุเท่าไหร่ เออว่าแบบ ใช่

ครับ คือไม่รู้ว่าเหล้าขาวเนี่ยน้องเขาเอามากันเองหรือว่าร้านเนี่ยมีให้